สำหรับงานมหากรรมยานยนต์ในปีนี้นะคะ

รวมทั้งรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นี่ถือว่าได้รับความสนใจอย่างมาก
มีประชาชนนั้นไปดูตามบูธเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ค่ายรถเองก็มองว่านอกจากรูปแบบผลิตภัณฑ์
ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายแล้ว
เรื่องของบริการหลังการขายเนี่ยแหละค่ะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ
แล้วก็จะช่วยส่งเสริมให้ผู้บริโภคนั้น
สนใจในผลิตภัณฑ์นั้นมากขึ้นด้วยนะคะ

รถยนต์ระดับพรีเมียมที่ถูกจัดแสดง
ภายในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปครั้งที่ สามสิบสี่

ที่เข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก

และกลุ่มรถยนต์พลังงานทางเลือก

ภาพรวมการตลาดของกลุ่มรถยนต์ระดับพรีเมียม

ทำให้เชื่อว่าตลาดจะเติบโตขึ้น
แต่สิ่งที่จะคลองใจลูกค้าได้มากที่สุด
คือการบริการหลังการขาย
ส่วนเทรนด์ที่ลูกค้านิยมในปัจจุบันคือ

จะเกิดขึ้นในประเทศไทย
ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่านะครับ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องเลยคือ

เพราะเรายกเครื่องออกนะครับ

แล้วเราก็สามารถที่จะวิ่งไฟฟ้าได้เพียวแล้ว

ณวันนี้เนี่ยเรามีความเชื่อว่า
มันไม่น่าจะนานขนาดสิบปีแล้วล่ะ
เพราะว่าวันนี้เองเนี่ย
แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยอายุปลาเข้ามาขนาดนี้เนี่ย

เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมันจะพลิกไปเร็วมากนะครับ

ที่มีราคาจำหน่ายสูงที่สุด
อยู่ที่ สามสิบสี่ล้านเก้าแสนบาท

ที่ออกแบบเน้นความเป็นทันสมัยมากขึ้น
แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความหรูหรา
และที่สำคัญเป็นคันเดียวและคันแรก

ปิดท้ายอีกหนึ่งสีสันภายในงานก็คือ
รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์กว่า เจ็ดพัน คัน

หลายขนาดเครื่องยนต์มาให้ได้สัมผัส
แม้ตลาดบิ๊กไบท์ช่วงนี้จะไม่หวือหวามากนัก
แต่ด้วยความหลากหลายของแต่ละรุ่น
ก็สามารถดึงกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบได้
คือผู้บริโภคเนี่ยมักจะดู

ว่าแบรนด์ที่เขาชอบหรือเปล่านะครับ
เรื่องของความเป็นสปอร์ตรถสปอร์ต
เพราะว่ารถของเราเป็นรถที่มีกำเนิด

นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มาซื้อ
ผู้นำนะครับแล้วก็ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งท้าทายเขาพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งท้าทายแล้วก็ ก้าวข้ามมันนะครับมองมองสิ่งท้าทายเป็นเป็นเรื่องสนุกนะครับอันนี้คือแบรนด์ที่มันตรงใจกับกับผู้บริโภคกลุ่มนี้นะครับ ผู้จัดงานมหกรรมยานยนต์เชื่อว่า
งานครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยได้
เพราะมองว่าเศรษฐกิจประเทศไทย

จากการสนับสนุนการลงทุนต่างของภาครัฐ
และคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในงาน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน